แล้วเวลาผมใส่แบบคุณมาคุณก็ใส่สูตร

ไม่มีไม่มี ไม่บ้าจะบ้าเหรอไม่มี ไม่มี ไม่มีบอก ทำไมเธอไม่ใช้คำว่าผัว ไม่มี ทำไมมา ไม่มีนะ อย่านะไม่ดีนะ
ทักทายก็ฐานะแบบน้องสาวคุยกัน เขาบอกว่าคุณเพิ่งกลับ
ชมพู่ก็ลงไอจีว่า นี่อ่านข่าวได้ไหม
มาวุ่นวายกับชีวิตของฉัน ไม่ต้อง ถามก็ถามไปนี่มัน เออไม่ได้นิดนึงนิดนึง คน คนถามเยอะมาก

ที่มันเป็นแบบว่าเป็นเรื่องราวที่แบบว่าน่าตื่นเต้นหรือว่าเป็นเรื่องที่

เออไม่สนใจว่ะนางว่าไม่สนใจว่ะไม่
ไม่ต้องพูดไปของแบบนี้

เหรอเราไปอีกหนึ่งข่าวที่เมื่อวานนี้ข่าวของคุณแอปสงการหนึ่งข่าวแล้วแต่วันนี้คุณพ่อ
พ่อของคุณ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แต่อีกหนึ่งข่าวที่เป็นค่อนข้างจะชัวร์ๆแล้วเมื่อวานคุณหนุ่มกรรชัย confirm ว่าไม่ได้แต่งวันที่แปด แต่งวันที่เจ็ดพฤศจิกายน ผู้หญิงก็เป็นเหมือน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แต่งวันที่เจ็ด เอออันนี้น่าสนใจมาก

เมื่อวานนี้ไทยรัฐออนไลน์เนี่ยเขาไปบอกไปว่าผู้หญิงเป็นใครชื่ออะไรไป

อุ้ยเหนื่อย สักนิดเธอก็เอาเนาะ
ไทยรัฐนี่ไงก็ต้องเอาสักนิดนึงไง
ความหน้าด้านของมนุษย์มันมีจริง

แล้วต่อจากดาวินชี่หายไปไหนอะ เห็นนั่งอ่าน อะไรนะ

ฮือฮาเมื่อวานนี้หลายคนตามเช็ค
อย่างที่เรารู้ว่าคุณชาคริสไม่ได้อยู่เมืองไทย

ตลอดช่วงบ่ายหนึ่งพฤศจิกายนพระเอกหนุ่ม
เจ้าของฉายาพระเอกไม้เลื้อยเนี่ยชาคริสแย้มนามเนี่ย

เขาแต่งงานกับวุ้นเส้นแล้วก็หย่าแล้ว
แต่ตอนนี้กำลังจะเป็นว่าที่เจ้าบ่าวอีกรอบหนึ่ง

กับสาวนอกวงการที่คบหาดูใจกันมาไม่นาน

อะไรที่มันไม่นานเนี่ยนะมัน ต้องระวังให้ดี
นี่ไงนะฮะชาคริสแย้มงามเนี่ยออกมาเปิดเผยให้ทราบว่า
จากข่าวที่เกิดขึ้นผมรับทราบแล้วครับ
ตอนนี้ผมทำงานอยู่ต่างประเทศ

ส่วนในเรื่องที่ทุกคนสนใจนั้น
ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะขอความร่วมมือจากพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน
ผมขอเป็นเรื่องภายในครอบครัว
แล้วก็ผมจะมาชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง
ต่อมาโลกโซเชียล
ปล่อยไปเถอะ ไปอ่าน อ่าน พี่เหมียวคือ อ๋อเหรออ่าน นางก็อ่าน

อ่านเดี๋ยวนี้ แองจี้เขาไลน์มาว่ายังไงเหรอเธอ

เหมียวปวัณรัฐฉันก็ไปไหนกับเหมียวปวัณรัฐตลอดเวลา

อะก็ไปกระทงกระเทียมก็ไป โอเค โอเค

เมื่อวานนี้คนไปตามหาว่าคนที่ชื่อแอนว่าที่เจ้าสาวเนี่ย

ก็ไปเจอมาแล้วด้วยซ้ำไป ไปเดี๋ยวพี่นาฏอย่าเลย
สืบค้นกันมาเนี่ยเจ้าสาวคนใหม่ของชาคริสเนี่ย

ซึ่งเป็นเลขาส่วนตัวผู้จัดการคุณบลุ๊กดะนุพร
เมื่อก่อนมันก็ปฏิเสธ อะไร
แล้วก็ส่งมาเนี่ยบอกว่า
อะไรนะบอกว่าเหมือนกับคุณหนุ่มเลยปากแข็งอย่างนี้
ก็ใช่เมื่อก่อนก็ถือเคล็ดไงเมื่อก่อนก็ปฏิเสธ
คุณบุ๊กมาเป็นผู้จัดละคร ใช่ไหมรู้สึกคุณบุ๊กจะมาเป็นผู้จัดละคร โอเค

ในกองถ่ายซีรีส์ไดมอนด์อายตาสัมผัสผี

เอาเรื่องนี้เอาจบ เอาให้จบก่อน เออให้จบ

คือง่ายว่าคุณบลุ๊กดานุพรสามีของคุณกบเป็นผู้จัดละคร
คุณชาคริสก็ไปเล่นละครของคุณบลุ๊กนะฮะที่คุณบุ๊กเป็นผู้จัดเนี่ย
ก็เลยมีโอกาสไปเจอกับเลขาส่วนตัวของคุณบุ๊ค
แล้วก็นั่นแหละน่าจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทั้งสองคนได้เจอกัน
แล้วก็ตกหลุมรักกันแล้วก็จะแต่งงานกันตอนแรกที่ข่าวออกไปวันที่แปดพฤศจิกายน
สรุปแล้วเมื่อวานนี้คุณโบ๊ทใช่ไหมไม่ใช่คุณอะไรคุณอะไรคือคือ
ก็คือพวกเขาโทรไปถามกันนั่นแหละ
ก็บอกว่าเจ็ดพฤศจิกายนที่จันทบุรีซึ่งเป็นบ้านเกิดของฝ่ายหญิง
ขณะที่แหล่งข่าวบันเทิงของไทยรัฐออนไลน์เนี่ยได้ติดต่อไปยังสาวแอนนะฮะ
ที่หลายคนว่านี่แหละว่าที่เจ้าสาวว่าที่เจ้าสาว
จะได้เป็นภรรยาของชาคริสในอนาคตเนี่ย

ส่วนเรื่องสาวแอนท้องหรือไม่เขาบอกปุ๊บปั๊บรับโชคหรือเปล่า
เป็นไปได้ว่าผู้หญิงอาจจะท้องแล้วแต่งหรือเปล่า
ซึ่งเบื้องต้นก็มีการออกมาปฏิเสธแล้วแต่ก็ผู้จัดการเขาก็บอกว่า

เพราะเขาบอกว่าถ้าแต่งกันแบบรวดเร็วอย่างนี้อาจจะท้อง

เขาว่ากันไปแต่ไม่มีใครออกมายืนยันว่าท้องหรือไม่ท้อง
ในเวลาต่อมานะฮะในโลกโซเชียลก็แชร์ภาพน่ารักของหนุ่มชา
คริสที่ควงว่าที่เจ้าสาวคุณแอนพัทธิรารุ่งโรธ

เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นภาพหมู่ที่เคยถ่ายด้วยกันในกองละครเนี่ย

นี่ เนาะแล้วก็เป็นภาพที่ถ่ายช่วงวันฮาโลวีน

นี่ก็แน่นอนแล้วล่ะว่าน่าจะเป็นเจ้าสาวคนนี้
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คนสงสัยกันอยู่ว่าท้องหรือไม่ท้อง

ผมก็ไม่เห็นจะต้องไปสนใจเลย
ก็คือคนเธอท้องก็ท้องไม่ท้องก็ไม่ท้อง
คนเขารักกันก็แต่งงานกันเท่านั้นเอง
อะกลับมาอยากรู้กันนักเลยใช่ไหม

ว่าเรื่องของแอปกับสงกราน

ซึ่งมีข่าวการหย่าร้างของหนุ่มสงกรานนะฮะ
กับแอปเนี่ยว่าตอนเนี้ย

ในเวลาต่อมาเนี่ยนะ ปู่ภัยวงศ์
เตชะนรงค์ก็คือพ่อของคุณสงกรานเนี่ยได้ออกมาแก้ข่าวนะ
โดยบอกว่าจริงแล้วความจริงแล้วทั้งสองคนเนี่ยยังไม่

พูดตามลักษณะของพี่พี่วงเขาชอบพูดยังไม่
เวลาต่อมาเนี่ยคุณยายหมีอันนี้ก็เป็นแม่เลี้ยงของคุณพ่อแอปนะ
ซึ่งเป็นรูปที่คุณตาแล้วก็น้องปีใหม่กำลังนั่งอ่านหนังสือด้วยกัน
พร้อมกับมีแคปชั่นและเขียนบอกว่า
อาจเล่าเป็นคนละเรื่องนะ

ก็คือทางฝ่ายผู้ชายพูดอย่างหนึ่งผู้หญิงพูดอย่างหนึ่ง
แม่เลี้ยงของคุณแอป

เดี๋ยวจะปฏิบัติการเดินหน้าง้อ

แต่ปุ๊บทางบ้านของคุณแอฟเขาบอกว่า

อาจจะเป็นคนละเรื่องนะ

คุณกับคนที่กำลังดูอยู่
ชอบไปตีประเด็นนู่นนี่นั่น
คุณสังเกตดีผมขอตัดไปภาพนู้นหน่อย
เขากำลังอ่านนิทานให้หลานเขาฟัง

เนี่ยตาเนี่ยอาจจะเล่าถ้าถ้าให้ตาเล่าเนี่ยอาจจะเป็นคนละเรื่องนะ

คือไม่ได้หมายถึงว่าไปสวนกระแสกับทางนู้นเขา

เออแต่ทีนี้เนี่ยคนที่อยากให้เป็นประเด็นเนี่ย
ก็ตีประเด็นให้มันเป็นเรื่องขึ้นมาไง อ๋อ

ซึ่งก็ยิ่งชวนทำให้เกิดความสงสัยว่าเรื่องแอปกับสงการจะอะไรยังไง

บอกว่าปีใหม่บอกชิวชินกับข่าวกินติมดีกว่า

ล่าสุดสิวันที่สองพฤศจิกายนสาว

มันก็ชอบโพสต์กันด้วยกัน ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมล่ะเงาเงาก็โพสต์กันไปเนาะ จริง อะยังไงต่อ

แล้วก็กำลังใจที่ทุกคนส่งมาค่ะ
มันมีค่ากับแอปมากจริงค่ะ
แต่ตอนนี้แอปขอยังไม่พูดถึงเรื่องดังกล่าว
ขอโพสต์รูปชีวิตจริงตามปกติก่อนนะคะ

แล้วก็มีรูปแบบว่าโพสต์กับหอไอเฟนแล้วก็หอมแก้ม
น้องปีใหม่ก็หอมแก้มแอปอยู่เป็นต้น
นี่เรื่องของความภาคภูมิใจบางครั้งเนี่ยมันก็อยากที่จะแบบแชร์ให้คนอื่นเขารู้เรื่อง
บางครั้งความเศร้าโศกมันยังแชร์ แต่ก็อย่างว่า

ชวนเวลาคนพูดอย่าไปยุ่งเรื่องครอบครัว

ยุ่งมากเดี๋ยวจะห้งนะ

ดาราคนนี้เรารู้จักก็ไม่ยุ่งคนนั้นก็ไม่ยุ่ง

อ๋ อหนุ่ม เป็นคนดีนะ คอ เอ อ อืม

ล่าสุดนี้เขาบอกว่าตั๊กมงกฎกลับมาผอมแล้ว

นับวันอีหุ่นนางยิ่งเฟิร์มสวยขึ้นจริง

อ้าวคุณไอ้ม้า ทำไมเธอพูดอย่างนั้นล่ะ

เออใส่ กระโปรงเพนซิล ได้แล้วนะ นางบอกนางออกกำลังกาย

ล่าสุดนางหยิบเอาชุดโทนสีอ่อน

แต่งองค์ทรงเครื่องครบออกมาแบบว่าย้อนยุคนิด
ไหนอยากเห็นชุดนั้นน่ะไม่มีเหรอ?

ไปยืนถ่ายกับรูปรถคันใหม่

สนุกเนอะช่วงนี้วงการบันเทิงอ๋อมั่นอีก

น้องอีฟที่แบบที่เอาแม่มาพูดด้วยใช่ไหม ใช่

หนุ่ม ทำไมหนุ่มรู้ Oh my god ก็เขามาสัมภาษณ์ผม

หนุ่มเขากีต้าตบปาก

พวกผู้ชายนี่มันเป็นเจ้าโลกกันหรือยังไงฮะ

ก็ได้นู่นนี่นั่นเราถามจริงๆมันมันมันมันมันเป็นเจ้าโลก ขอแสดงความยินดีกับน้องแก้มกวินตราด้วยนะฮะ

เขาไปแต่งที่หนองคายเขาแต่งกับนักฟุตบอล

พี่ติดตามน้องมานานมากปลื้มเขามานานมากเลยนะ

ลึ่ง พรุ่งนี้ ผิดศีลห้าผิดศีลข้อ
ชอบเขาเขาสวยแก้มปวินตาผมชอบ
ไปหรือยังอะก็ไปสิไปแล้วเนาะ
สวัสดี พรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ